เราขึ้นให้มุมจอแบบนี้ต่อเนื่องตลอดทั้งรายการเลยนะคะ
ต้องบอกว่าตัวเลขเป็นที่น่าพอใจ
แล้วก็ดีขึ้นต่อเนื่องตามลำดับเลยนะคะ
ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้มีเพิ่มเติมเก้ารายค่ะ
ทางโฆษกสบคบอกว่าเก้ารายนี้นะคะ
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดหกราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่สองรายเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหรือหาแหล่งติดเชื้อหนึ่งราย
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น สิบสาม ราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มในวันนี้ค่ะ
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันหกร้อยหกสิบห้า ราย
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเพียงสองร้อยยี่สิบแปดรายเท่านั้นนะคะ
มีผู้เสียชีวิตสะสมห้าสิบสี่ศพค่ะ
ในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
กระทรวงสาธารณสุขได้มีการสำรวจพฤติกรรมของคนไทยค่ะ
พฤติกรรมของคนไทยในช่วงเดือนเมษายน
ถ้าเทียบกับเดือนมีนาคมนะคะ
เดือนเมษายนเนี่ยคนระมัดระวังเรื่องของการรักษาระยะห่างน้อยลง
อันนี้น้อยลง อาจจะด้วยความที่ว่าตัวเลขของเราดีขึ้น ครับ
สถานการณ์เราดีขึ้นต่อเนื่องตามลำดับ
เรื่องของการรักษาระยะห่างอันนี้ยังน้อยนะคะ

การล้างมือบ่อยการใส่หน้ากากอนามัย
การใช้แอลกอฮอลล้างมือเหมือนกับว่าคนชินไปแล้วคุณภาคภูมิ
เป็นพฤติกรรมที่เราทำจนชินแล้วเราทำกันต่อเนื่อง

แล้วพฤติกรรมของพี่น้องประชาชนก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องกันดีขึ้น

แต่เรื่องการเว้นระยะห่างอย่าใกล้ชิดกันมากเนี่ย

โดยเฉพาะคนในครอบครัวเดียวกันคนอยู่บ้านเดียวกัน

แต่อยู่บ้านเดียวกันก็ยังต้องเว้นระยะห่างนะ

ส่วนใหญ่ติดเชื้อจากผู้ป่วยเดิม
ก็คือไปใกล้ชิดกันแบบนี้ค่ะ